แต่เดี๋ยวจะพาไปดูที่นครราชศรีมาเพราะอะไรรู้ไหม

ชาวบ้านเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสออกมาจับปลาขายสร้างรายได้ค่ะ

ชาวบ้านในตำบลสำริทอำเภอพิมาย

หลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
น้ำมันล้นทะลักไหลลงนาข้าวของเกษตรกรเขา
ก็เลยทำให้ปลาเนี่ยไหลตามน้ำเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านเขาก็พากันออกมาจับปลาในคลองส่งน้ำกันแบบนี้แหละทุกคน
ชาวบ้านเขาจะนำอุปกรณ์ยอดนิยมนี่เห็นไหม
ยอซึ่งจะนำยอไปจุ่มลงในจุดที่มันมีกระแสน้ำไหลนะคะ
เพื่อให้ปลาไหว้เข้ามาอยู่เหนือยอ
แล้วก็หย่อนยอลงไปในน้ำใช่ไหม
ประมาณสักนาทีสองนาทีเท่านั้นคุณดูนี่
เพียบเพียบเลย
ยกยอขึ้นมาปลาตัวเล็กตัวน้อยติดขึ้นมาเพียบเลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะจับปลามาใส่ในถังที่ตั้งรอเอาไว้
แล้วก็เอาปลาออกไปเร่ขายตามหมู่บ้าน

ราคาขายก็ขึ้นอยู่กับขนาดของปลา
ถุงละสี่สิบบ้างห้าสิบบ้าง
ลูกค้าบางคนมาซื้อถึงที่นะ
เขาบอกว่ารายได้จากจากการยกยอของชาวบ้านเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยถึงสี่

ก็ถือว่าในช่วงนี้ฝนมันตกน้ำมันท่วม
ทำให้พื้นที่นาเสียหงเสียหายกันไปแล้ว

สร้างรายได้จากปลาที่มันไหลตามน้ำ